จะแข่งขันในวันจันทร์ซึ่งเกมแรกของทีมไทยนะครับ
โปรแกรมเนี่ยรออยู่แล้วติดตามได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
แล้วก็ดูความพร้อมของเด็กคนนี้กันหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งตัวรับคนสำคัญจักรพงศ์แสนมะหุงครับ
ชีวิตของโอ๊ตจักรพงศ์แสนมะหุงดาวเด่นจากชลบุรีอาคาเดมี่
ผูกพันกับกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
เพราะพี่ชายของเขาทั้งสองคนก็เลือกเดินในเส้นทางเดียวกัน
โดยเฉพาะเนติพงแสนมะหุงพี่ชายคนกลางที่ขึ้นมาเล่นสโมสรอาชีพ
ซึ่งเขาก็ได้รับประสบการณ์ในการไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศเซเนกัล
ซึ่งแม้ว่าเขาจะต้องเจอความยากลำบากแต่ก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชั้นดีของชีวิต
นำมาพัฒนาต่อยอดสู่การแข่งขันบนเวทีทีมชาติไทย
แต่ก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชั้นดีของชีวิตดำมาพัฒนาต่อยอดสู่การแข่งขันบนเวทีทีมชาติไทย
แต่ก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชั้นดีของชีวิตดำมาพัฒนาต่อยอดสู่การแข่งขันบนเวทีทีมชาติไทย
ผมก็แบบพยายามหาเวลาว่างเล่นฟุตบอล
ตลอดเลยครับเวลาหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้ครับพักเที่ยง
แต่ก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชั้นดีของชีวิตดำมาพัฒนาต่อยอดสู่การแข่งขันบนเวทีทีมชาติไทย
แต่ก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชั้นดีของชีวิตดำมาพัฒนาต่อยอดสู่การแข่งขันบนเวทีทีมชาติไทย
ผมเตะบอลอย่างเดียวผมมีเป็นพี่เป็นไอ
ดอลครับผมมีพี่สองคนครับพี่คนโตชื่ออิทธิพงศ์
แสนมะหุงคนกลางชื่อเนติพงศ์แสนมะหุงครับที่เล่น
อยู่ฐานอากาศ Air Force Central ครับ

ผมครอบครัวผมเขาสนับสนุนเต็มที่ครับ
ประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยของจักรพงศ์
ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากโค้ชซาบาดอร์บาเลโรกาเซีย
ให้รับตำแหน่งกัปตันทีมต่อเนื่องมาจากศึกชิงแชมป์อาเซียน
เนื่องจากสามารถยืนคุมพื้นที่ในแดนหลังได้อย่างยอดเยี่ยมและมั่นคง
ซึ่งในศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อเดือนกรกฎาคม
เขาก็เป็นกำลังหลักและช่วยทีมยิงหนึ่งประตู

แล้วก็ได้ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากกว่าครับ
เพราะว่าเขาแบบดูแลตัวเอง

ช่วยแนะนำในทางที่ดีให้กับผมมาตลอด
หมายสูงสุดคืออยากเล่นทีมชาติชุดใหญ่ครับ
แล้วก็ วางเป้าหมายอยากพาบอลไทยไปบอลโลกครับ
ทีสุดท้าทายในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

จะเป็นเวทีในการพิสูจน์ตัวเองของโอ๊ต
กับการก้าวมายืนหยัดในเวทีที่ยิ่งใหญ่
หลังจากนี้อย่างมั่นคงต่อไปในฐานะกัปตันทีม
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน